คือเราอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการยิงกันฆ่ากันเนี่ย
ตายแบบ ไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวนะคะ อย่างเหตุการณ์นี้ ไม่เว้นแต่ละวัน
ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คนร้าย
ไปจ่อยิงลูกชายสมาชิกเทศบาลตะมนต์รัศดา
จังหวัดภูเก็ตเสียชีวิตกลางถนนเลยนะคะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบแล้วก็หาเบาะแสคนร้าย
มสังหารเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีสามสี่สิบห้านาที
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบนถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ก่อนจะถึงเตาเผาขยะมูลฝอยเทศบาลนครภูเก็ตราวร้อยเมตร
หมู่หนึ่งตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
ตรงจุดนี้เป็นถนนเรียบคลองบางใหญ่
บริเวณกลางถนนไปพบร่างนายธีรศักดิ์แซ่อ๋องอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ที่เอวเนี่ยมีเข็มขัดที่ใช้ใส่กระสุนปืนลูกซอง
พร้อมกับเครื่องกระสุนปืนอีกเจ็ดนัดคาดอยู่
สภาพก็นอนหงายจมกองเลือดอยู่ข้างรถจักรยานยนต์นะคะ
ซึ่งยังคงเปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้
จากการตรวจสอบพบว่ามีบาดแผลถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดนี่แหละค่ะ
เจาะเข้าที่ขมับซ้ายสามนัดเลือดไหลนองพื้นนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนให้ทางมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนำผู้เสียชีวิต
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตต่อไปค่ะ
จากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่า
นายธีรศักดิ์ผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์
มาจากบริเวณสำนักงานขนส่งจังหวัดภูเก็ตถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีแล้วมีรถเก๋งสีดำไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นขับตามมาค่ะ จากนั้นเขาก็มีการจอดรถพูดคุยกันระหว่างสองคันนี้นะคะ
แล้วคนร้ายเนี่ยอยู่ก็ชักอาวุธปืน
เจาะยิงผู้เสียชีวิตไปสามนัดซ้อน
จนผู้เสียชีวิตล้มคว่ำเลย
แล้วคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ

ยังไม่สามารถที่จะบอกสาเหตุที่แน่ชัดได้
แต่คาดว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งกันกับคนร้ายเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
รวมถึงส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงด้วย
จะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะ
นายธีรศักดิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจากการสอบถาม
ก็ทราบว่าเป็นบุตรชายของนายเจริญแซ่อ๋อง
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลรัศดาเขตหนึ่งของอำเภอเมืองอีกด้วยนะคะ